ทางองค์กรภาคประชาสังคมรวมทั้งเครือข่ายภาคประชาชนนะคะ

บอกว่าอยากให้ยุติการใช้กระบวนการทางกฎหมาย
คามชาวบ้านที่ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องชุมชน
ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการปกป้องนักปกป้องสิทธิมนุษยชน
ตามหลักปฏิบัติของสหประชาชาตินะคะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณนันทพรธวระค่ะ
คนที่ทำให้กลัว ขบวนการอย่างนี้ในประเทศไทยมันใช้ไม่ได้มันไม่สมควรจะมีด้วยซ้ำ ตัวแทนกลุ่มรักบ้านแหงจังหวัดลำปาง
สะท้อนปัญหาความเหลื่อมล้ำทางกฎหมาย
กรณีชาวบ้านและนักต่อสู้ที่ออกมาเคลื่อนไหว

หรือธุรกิจสัมปทานที่ละเมิดสิทธิชุมชน
แต่ผลสุดท้ายพวกเขากลับถูกดึงเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
และจบลงด้วยคำตัดสินฟ้องร้อง
ฐานหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายกลับเป็นจำนวนเงินมหาศาล
การต่อสู้เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อมสิทธิชุมชน
และสิทธิในการจัดการทรัพยากรของชุมชนในประเทศไทย
เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง หลังรัฐบาลเปิดให้สัมปทานทรัพยากรธรรมชาติ
แก่ภาคธุรกิจทั้งกิจการเมืองแร่เมืองหิน
และการสำรวจขุดเจาะปิโตเลียม
โดยขาดการมีส่วนร่วมการตัดสินใจจากภาคประชาชนท้องถิ่น
ทั้งที่เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโครงการโดยตรง
แม้ที่ผ่านมาแกนนำหลายคนจะประสบความสำเร็จในการใช้กระบวนการยุติธรรมปกป้องชุมชน
แต่ยังมีแกนนำอีกหลายพื้นที่ที่ต้องกลายเป็นจำเลยในคดีแพ่งและอาญา
ดังนั้นการใช้กฎหมายยุติความขัดแย้ง นักกฎหมายมองว่าเป็นการนำยุทธศาสตร์ทางกฎหมายมาปิดบังชาวบ้าน
ซึ่งไม่เพียงยุติการมีส่วนร่วมของชุมชนเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจในระยะยาว
คือสังคมไทยอะค่ะพอได้รับหมายสารว่าตัวเองเป็นจำเลยอะมันตกเป็นจำเลยของสังคมไปละ ทั้ง
ทั้งที่จริงยังไม่ได้ผิดเลยนะคะแต่คนก็จะรู้สึกว่าทำผิดไปแล้วแหละถึงได้ถูกฟ้อง
นี่คือปัญหาแล้วมันก็เป็นภาวะที่มันไม่ใช่แค่เรื่องที่ต้องสูญเสียเวลาในการไปสู้คดี
สูญเสีย ทรัพยากรต่างๆที่ไปสู้คดีแต่กำลังใจ พลังจิตใจ
นางสาววันเพ็ญคุณนาคือหนึ่งในเยาวชนที่เคยถูกบริษัทสัมปทานเมืองแร่ทองคำจังหวัดเลย
พยายามฟ้องร้องข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหลังรายงานผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองผ่านสื่อโทรทัศน์
ก่อนจะยุติลงด้วยการไกลเกลี่ยเนื่องจากเป็นเยาวชนอายุเพียง สิบห้า ปี
ธรรมชาติมันมันหายไปหมดแล้วก็อยากให้แบบทุกคนมาลุกขึ้นแบบ สู้กับพ่อพ่อแม่แม่อย่างเงี้ย
พวกเด็กอย่างนี้ค่ะแล้วก็คนที่ ยังไม่แบบว่าอยู่แถวบ้านที่ยังไม่สนใจอย่างเงี้ย
ก็อยากให้มาช่วยกันรักษาผืนป่าที่บ้านเราอย่างนี้ว่ามันเหลือลงน้อยลงแล้ว
ตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปี กลุ่มคนรักบ้านเกิดจังหวัดเลย ออกมาปกป้องชุมชนรอบเหมืองทองคำ
จนถูกฟ้องทั้งคดีแพ่งและอาญารวมกว่า ยี่สิบ คดี
เช่นเดียวกับแกนนำในพื้นที่พิพาทจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ
แม้วันนี้จะยังไม่มีบทสรุปทางกฎหมาย แต่การต่อสู้ได้ถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น
เวทีภาคประชาสังคมในครั้งนี้จึงต้องการเรียกร้องให้ประเทศไทย
ปฏิบัติตามพันธกรณีกฎหมายระ
หว่างประเทศเพื่อประกันว่า
นักปกป้องสิทธิมนุษยชนจะได้รับความคุ้มครอง
มากกว่าการถูกริดรอนสิทธิ์

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน